คุณผู้ชมครับเราไปสอบถามกับอีกหนึ่งท่านนะครับ
ก็คือผู้สิทธิ์ไทยรัฐทีวีของเราประจำนครศรีธรรมราชเหมือนกันนะครับ
คุณศิวะพันธภาคนะครับอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณศิวะฮะ
ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ดำเนินรายการครับผม ค่ะ
ค่ะคุณศิวะอยู่พื้นที่ไหนในอำเภอนครศรีธรรมราชคะ
ตั้งแต่เมื่อคืนนะ น้ำป่าที่ไหลลงคลองท่าดีแล้วก็ ไหลทะลักเข้ามาใน ตัวเมืองนครศรีธรรมราชนี้ก็เริ่ม เริ่มสูงขึ้นหลายหลายซอย แล้วนะครับ ครับ ครับ อ่า

ค่ะ ก็แม้แต่บ้านผมเองก็ยังโดนท่วมเข้าไปไม่ได้นะฮะ ใช่ไหม

ก็สูงปกติเหมือนครั้งที่แล้วนะที่เคยท่วมน้ำป่า
ก็มาถึงเมื่อตอนเช้ามืดนะตอนนี้กำลังขึ้นอยู่
เฉพาะชุมชนบ่อทรัพย์ ประตูขาว ท่าโพ บ่อบ่ออ่างนะครับ
แล้วก็ตอนนี้แต่น้ำไม่เยอะเหมือนครั้งที่แล้วนะ

เพราะว่าก่อนหน้านี้มันในคลองต่างมันแห้งอยู่แล้ว

ก็คงจะมีที่ระบายน้ำได้เยอะกว่านะครับ
แต่มีความกังวลกังวลนี่แหละครับว่า
คือปริมาณน้ำฝนที่มันสะสมอยู่ที่เขาหลวงยังมี

ทางผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งการ
ให้เฝ้าระวังน้ำจากเทือกเขาหลวงเนี่ยยังไงบ้างครับ
ก็ทางผู้ว่าการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
คุณจำเริญทิพยพงธาดานะครับก็ได้สั่งการ
ตั้งแต่เริ่มยังพายุยังไม่เข้านะครับ
ก็ประเมินสถานการณ์แล้วน่าจะมีน้ำน้ำ
ป่าจากเทือกเขาหลวงลงมาท่วมในเขตอำเภอเมืองแน่นอนนะครับ

ก็น่าจะความเสียหายน่าจะไม่เยอะเหมือนครั้งที่แล้ว
นะครับ แล้วก็ ถนนสาย นครศรีทุ่งสงบริเวณหน้า
แถวอำเภอพระพรหมหน้ารามคำแหงอะนะครับ หน้ารามคำแหงอ่า
น้ำท่วมถนนแล้วนะครับท่านกำนันสันเพชรสันอะไรนะครับ
กำนันตะบนท้ายสำเภาก็แจ้งมาว่า น้ำท่วมถนนแล้วรถรถวิ่งลำบาก
คือวิ่งได้นะแต่วิ่งลำบากมากเราขอให้ใช้ความระมัดในการสัญจรไปมา
ส่วนถนนสายอื่นๆก็วิ่งได้ตามปกตินะครับ ค่ะ ค่ะเรื่องปัญหาของน้ำท่วมน้ำขังตรงนี้มีการป้องกันหรือมีการระบายยังไงบ้างไหมคะ
ก็การระบายตอนนี้ทางเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนะครับ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชวัฒน์เสนพงศ์
นายกเทศมนตรีก็ได้ ระดมเครื่องสูบน้ำนะครับตามจุดต่าง
คือเตรียมตั้งแต่จุดครั้งที่แล้วที่ติดตั้งเครื่องสูบน้ำแล้วก็เครื่องระบายน้ำจากกรมชลประทานนะครับที่
ครับ เครื่องสูบน้ำมาติดตั้งแต่ครั้งที่แล้วก็ไม่ได้ยกออกนะฮะเพราะว่ารู้ว่าอาจจะมีสถานการณ์ อ่า
ซ้ำเข้ามาอีกก็พอเกิดน้ำท่วมก็สามารถใช้ได้ทันทีเลยสูบน้ำแล้วก็ระบายน้ำลงทะเล
แต่มีปัญหานิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าน้ำทะเลมันยังสูงอยู่ยังหนุนอยู่ก็อาจจะระบายได้ช้า
ตรงนั้นก็พี่น้องประชาชนก็ต้องต้องอดทนนิดหนึ่งนะครับ ครับ
อยู่กับเชิญครับเชิญครับ ของเอ่อ
ความเสียหายจากพายุปลาบึกนะครับก็ยังเข้าไปสำรวจความเสียหาย
ไม่ไม่ทั่วถึงครับวันนี้ทางผู้ว่าครับท่านจำเริญทิพยพงธาดา
ก็ได้พร้อมกับพลโทพรศักดิ์บุญสวัสดิ์นะครับ
แม่ทัพภาคสี่กับแม่ทัพภาคสี่นี่ลงมาบัญชาการเองเลยเมื่อวานนะครับ

ก็เช้านี้ก็เดินทางเข้ามาในพื้นที่ท่าศาลาพร้อมด้วยนายขจรเกียรติลักษณ์พานิชมณีรองผู้ว่านะ
ไปยังศูนย์อพยพที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์
เยี่ยมเยี่ยมผู้อพยพนะครับ
ซึ่งยังอยู่ในศูนย์อพยพอยู่นะครับ

แล้วก็เยี่ยมศูนย์อพยพที่อำเภอศรีชนนะครับ
ก็อาจจะเข้าไปดูความเสียหาย ในชายทะเล
ก็เพราะว่าสภาพบ้านพังเสียหายเยอะเหมือนกันนะ

ร้านค้าร้านอาหารที่ชายหาดทะเลนี้พังเสียหาย

เมื่อวานมีข่าวออกมาว่าศูนย์อพยพไม่เพียงพอ

วันนี้น่าจะเพียงพอแล้วว่าบางส่วนก็กลับบ้านไปได้บ้าง
สภาพบ้านที่อยู่อาศัยปลอดภัยหรือเปล่านะครับ
กลับบ้านไปไปดูบ้านก่อน
ถ้าใครบ้านไหนที่พร้อมก็ให้กลับบ้านทยอยกลับ
วันนี้น่าจะมีการทยอยกลับไปบ้างบางส่วน
ผลความเสียหายทั้งหมดยังไม่ออกมาเนาะคุณศิวะ

เมื่อวานนี้ที่ แหลมดำลุมพุกก็เข้าไปสำรวจไม่ได้ ครับ

คือความเสียหายจะเกิดจากต้นไม้ล้มทับบ้าน

แล้วก็ที่ตำบลคลองน้อยอำเภอปากพนังก็พบศพ

หนึ่งรายก็ถือว่าเป็นความสูญเสียที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็แหลมตะลุมพุกวันนี้น่าจะ

ว่าที่แหลมตะลุมพุกนี่ต้นเสาไฟฟ้าแรงสูงนี่ล้มล้มไปหลายต้นนะ
ใช่ครับ ต้นไม้ล้มระเนระนาดเลยนะครับ

กู้มาได้ได้เยอะแล้วนะฮะ
ตู้ไฟฟ้าปิดอำเภอหัวไซนี้เงียบ

นะครับท่านรองผู้ว่าวิรัติรักพันธ์
ท่านรองผู้ว่าถาวรวัฒน์กงแก้วก็

สิ่งที่ต้องการเร่งด่วนตอนนี้ก็คืออาหาร

อาหารเครื่องดื่มพร้อมทานนะคะ
ก็ไปบริจาคได้ที่อำเภอหรือว่าศูนย์อพยพต่าง

ความจริงทางจังหวัดขอเข้ากล่องไปหนึ่งพันกล่อง

นี่หาซื้อได้สองพันปิ๊บ

มาช่วยเหลือกัน ร่วมแรงร่วมใจกันทุกฝ่ายนะคะ ไว้ก่อนนะครับ

ยังไงเดี๋ยวเราประสานกันอีกทีนึงวันนี้นะคะ